อันนี้เป็นเรื่องที่ก็ต้องฟังความทั้งสองฝั่งนะคะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เป็นเรื่องระหว่างผู้ปกครองเด็กค่ะ
อยู่ที่บุรีรำนะคะมีประเด็นก็คือว่าเด็กผู้ชายเก้าขวบเนี่ย
เลือดกลบปากก็วิ่งกลับบ้านไปฟ้องแม่บอกถูกอาถูกอาของเพื่อนนะคะ
ตบเขาจนเลือดกำเดาไหลโอ้โหแม่ฟังอย่างนี้แม่โกรธ
เลือดเลือดเต็มเลยเนี่ยเลือดยังเป็นยังติดเสื้ออยู่เลยนะคะ
แม่ฟังอย่างนี้แม่ก็ไม่ยอมนะคะก็จะเอาเรื่องอะค่ะ
แต่พอไปเจอคนที่เด็กบอกว่าตบเขาเนี่ยเขาบอกเขาแค่จับมือ
แต่เด็กอะสะบัดแรงมือเลยไปโดนจมูกเอาเรื่องเป็นยังไง
ก็ต้องมาดูรายละเอียดกันนะคะที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำค่ะ
ผู้ปกครองของน้องคุณนะคะคุณธัญพัฒน์ค่ะพาหลานไปแจ้งตำรวจสพนางรอง
ขอให้เอาผิดคู่กรณีซึ่งเป็นอาของเพื่อนบอกว่าทำร้ายหลานเลือดกลบปาก
เมื่อยี่สิบสามมกราคมที่ผ่านมาเขาเล่าบอกว่าน้องคูณไปเล่นกับเพื่อน
เขาก็ตามหาไม่เจอผ่านไปสามสิบนาทีน้องวิ่งกลับบ้านสภาพเลือดกบปาก
บอกอาเพื่อนเอามือตบหน้าแล้วพาไปล้างเลือดออก
เขาก็เลยพาหลานไปหาหมอก็ไม่พบแผลนะคะมีเพียงเลือดกำเดาไหลเท่านั้น
ก็เลยตามไปต่อว่าคนที่ทำให้หลานเจ็บตัวค่ะแต่คนนั้นบอกว่าไม่ได้ทำ
ทั้งที่หลานเนี่ยบอกว่าโดนตบบอกชัดเลยเขาก็เลยต้องมาแจ้งความค่ะ
เนี่ยลูกโดนเขาตี โดนตีหรือตบเนี่ยเลือดเต็มหน้าเลย
เราเราไม่เห็นภาพไง เราก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์มาตลาดมาถามเขา
ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะโวยวายแล้ว เพราะว่าพี่สาวเราเนี่ยเอาเด็กไป
ไปถามเขาว่าทำไมทำกับเด็กอย่างนี้ทำไมถึงกล้าทำทั้งทั้งที่ไม่ใช่ลูกตัวเอง
เด็กอายุแค่นี้ทำไมตีจนหน้ามีแต่เลือดเต็มไปหมดเลย เขาบอกว่าเขาก็ตะโกนโวยวายว่า
เพราะว่าเด็กเล่นแล้วก็มีปัญหาคือแกล้งกันกับเด็กด้วยกันอะไรอย่างนี้
เหมือนเชิงฟ้องว่าเด็กทะเลาะกันเขาก็เลยจะตีสั่งสอนแล้วเด็กพูดไม่เพราะ
เนี่ยค่ะก็ไปแจ้งตำรวจส่วนคนที่เด็กบอกว่าไปทำร้ายเขาเนี่ย
นางสาวนุษย์นะคู่กรณีก็บอกว่าเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกน้องคุณเนี่ยพูดจาไม่ดีใช้คำหยาบคายเขาก็เลยไปเตือน
แล้วบอกว่ากลับบ้านแล้วก็คว้าแขนบอกให้พูดจาดี
แต่น้องคูณไม่ยอมกลับแล้วก็สะบัดแขนขัดขืนค่ะ
มือของเขาก็เลยไปโดนจมูกน้องคุณ
พอเห็นเลือดกำเดาไหลก็เลยพาน้องไปล้างหน้า
แต่น้องกลับพูดลักษณะประมาณว่าขออนุญาตนะคะ
เรื่องของกูน้องพูดแบบนี้แล้วก็วิ่งหนีกลับบ้านไป
เนี่ยค่ะมันก็เลยนำมาสู่จุดนี้เขายืนยันบอกว่าไม่เคยคิดทำร้ายเด็กค่ะ

แล้วเราก็จะบอกจะสอนเขาตลอดแล้วไม่เคยตีไม่เคยตบไม่เคยอะไรเลย
แต่เหตุการณ์นะตอนนั้นที่เกิดขึ้นคือจับมือแล้วเหมือนเด็กมันโมโหสุดฤทธิ์คือไม่มีใครเล่นด้วย
แล้วก็เหมือนจะกลัวเหมือนเราจะตีหรือเปล่าเขาคิดว่าเราจะตีเขาหรือเปล่า
เขาเลยสะบัดมือขึ้นสะบัดมือขึ้นจังหวะที่สะบัดก็เขาก็สะบัดสุดแรงเพื่อที่จะให้มันหลุด
ปุ๊บเข้าที่ดั้ง เลือดกำเดาเลยไหลลงมา
เรื่องนี้ก็คงจะต้องอยู่ที่ตำรวจล่ะค่ะฟังทั้งสองฝ่ายแล้วก็จะคุยกันได้ไหมตกลงกันได้ไหม
แล้วก็ต้องดูข้อที่จริงกันต่อไปว่าตกลงแล้วเป็นยังไงกันแน่นะคะ